สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชื่นชมทุกจังหวัดด้วยนะคะที่จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยสมพระเกียรติค่ะ
พลโทวีรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสทรงชมเชยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ที่ได้จัดพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ เพื่อนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ ณ พุทธเจดียสถาน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี
เสร็จเรียบร้อยอย่างสมพระเกียรติ
นามของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
โดยขอเชิญชวนทุกภาคส่วนล้อมรวมใจกัน
พระราชพิธีให้สำเร็จลุล่วงสมบูรณ์ในทุกขั้นตอน
ด้วยความรักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว

เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ประเทศชาติและประชาชน